อุ่นเครื่องระหว่างไทยกับจีนกันบ้างนะครับ
ตอนนี้เราประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก คน
แล้วก็รอเช็คว่าจะมีใครบาดเจ็บ

ถ้าเกิดสำหรับคนในฟอร์มดีในช่วงหลังจากนี้
ที่จะมีการปิดในช่วงครึ่งทางแรกในวันที่ยี่สิบหก

ล่าสุดครับชนะทิพย์สงกระสินนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาดีใจมากที่มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนครับ
ชุดแชมป์โค้กครับปีล่าสุดนะครับที่มาร่วมฝึกทักษะฟุตบอลกับสโมสร
คอนซาโดเดซัปโปโรตามเงื่อนไขที่เป็นแชมป์ โดยเจนะครับ
ค้าแข้งอยู่กับทีมนี้อยู่แล้วรวมถึง ทุกคนนะครับ
ก็ได้ชมเกมฟุตบอลถ้วยลูวันครับในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกลุ่มบี
ซึ่งซัปโปโรส่งผู้เล่นสำรองเปิดบ้านแพ้ให้กับชิสื่อเอสพาวไปศูนย์ต่อ
ชนะทิพย์ครับไม่มีชื่อในเกมลูวานครับก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
ดีใจนะครับที่เป็นหนึ่งในนักเตะชุดของรายวัชที่มีการเรียกเสริมทัพ
ก่อนที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนวันที่สองมิถุนายนนี้บอกว่าดีใจครับที่มีชื่อ
แล้วก็จะพยายามสร้างผลงานเอาชนะจีนในบ้านให้ได้แม้จะเป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องก็ตาม
เจนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีในซีซั่นนี้พาซัปโปโรขึ้นมาอยู่ที่สามของเจลีก
แล้วก็ยอมรับว่าไม่มีแผนที่จะย้ายทีมหรือว่ากลับมาเล่นในไทย
แม้ว่าจะมีกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมแล้วยังมีสัญญาอยู่กับเมืองทองก็ตาม
แล้วก็อยากจะสู้ต่อกับสโมสรแห่งนี้เพื่อสร้างผลงานในฤดูการที่สองให้ออกมาดีที่สุด
อุ่นเครื่องนะครับสองมิถุนายนไทยจีนราชมังคลากีฬาสถาน
นะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอด
แปดนาฬิกาเริ่มเข้าสัญญาณแล้วเกมแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที

หรือว่าลีกครับของญี่ปุ่นในรอบแบ่งกลุ่มและสุดท้ายของกลุ่ม
สี่ ซานเฟชเช่โรชิมาจากฝูงเจลีกต้นสังกัดของชนาทิพย์ของธีรศิลป์แดงดาขออภัยนะครับ
เกมนี้มุ้ยเนี่ยก็ลงเป็นตัวจริงครบเก้าสิบนาทีครับ
ซึ่งนาทีสามสิบเจ็ดมีจังหวะปัญหานะครับ
เมื่อธีรสินตัดบอลได้กลางสนามก่อนจะพาบอลเข้าไปจนเกือบถึงเขตโทษ
แต่ว่าโดนรับของอุระวะ ตามนะครับเหนียวล้มลงไปหน้ากรอบเขตโทษแต่ผู้ตัดสินได้ไม่ให้ฟาวล์
แล้วก็ทีเจ็ดสิบหกครับอุระวะเนี่ยมาได้ประตูชัยจากทาง ทาดานาริลีนะครับ
ที่ยิงเสียเสาสองยังเฉียบขาดเอาชนะ